ไปดูที่ยะโสธรเป็นเรื่องราวที่จะต้องฝากเตือนกันนะครับเพราะว่าขโมยขจนมันเยอะ
อันนี้เห็นแบบตำตาเลยครับเพราะว่าจะไปซื้อของลักษณะเหมือนจะไปแลกเปลี่ยนของ
แต่ต้องเพิ่มเงินให้เขาอีกแต่สุดท้ายไม่ยอมจ่ายแล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปเลยฮะ
นี่ดูจากภาพนะ ชายคนที่สวมหน้ากากอนามัยใส่หมวกแก๊ปปิดบังใบหน้าด้วย
ทำทีจะมาซื้อของในร้านแหละแล้วก็คุยกับเจ้าของร้านก่อนที่ชายคนในคลิปเนี่ย
จะเดินมาหน้าร้านเห็นไหมเดินมาหน้าร้านแล้วคือเขาได้ของแล้วนะ
มองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวาเอาล่ะ ขี่มอไซค์กลับบ้านดีกว่า
ปัญหาคือได้ของไปแล้วแต่ยังไม่จ่ายเงิน นี่แหละครับ อ้าว
คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าคุณอรณิชา
คือเขาบอกว่าเรื่องของเรื่องก็ต้องยอมรับว่าวันนั้นประมาทจริง
คือหลักฐานที่มันชัดเจนก็คือภาพจากในกล้องวงจรปิดถูกไหม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปถามเจ้าของร้านว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ร้านนี้ชื่อว่าร้านสมจิตวิทยุตำบลในเมืองอำเภอเมืองยะโสธร
เป็นร้านที่ขายเครื่องเสียงและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
ไปพบกับเจ้าของร้านก็คือป้าแก้ว
ป้าแก้วเล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้น
ป้าแก้วบอกว่าวันนั้นเนี่ยมีชายอายุประมาณสี่สิบปี
หน้ากากอนามัยสวมหมวกแก๊ปตามที่เห็นในภาพนั่นแหละ
เข้ามาแล้วบอกกับป้าว่าต้องการนำหัวรับสัญญาณจานดาวเทียมมาเปลี่ยน
ลักษณะแบบนี้แสดงว่าซื้อของจากที่นี่แหละ
ทีนี้ยังไงป้าแก้วบอกว่า เอางั้นละกันเปลี่ยนนะเปลี่ยนได้
แต่ต้องเพิ่มเงินอีกหกร้อยบาทนะเพราะว่าของมันมันซื้อไปแล้วนี่เออ
แล้วเราก็ไม่ได้ยังไงคือเอาของมาเปลี่ยนทีนี้มันก็ต้องเพิ่มเงิน
เพราะอาจจะได้ของที่มันดีกว่าเดิมไงคนละราคากัน
ชายคนดังกล่าก็บอกว่าโอเคได้เลยครับแล้วก็รับของจากป้าแก้วมา
แล้วก็เอาของเก่าน่ะคืนไปให้ แต่ระหว่างนั้นเนี่ย
ป้าแก้วบอกว่ามีลูกค้าเข้ามาในร้านพอดี ยังไม่ทันได้รับเงินจากเจ้าหมอนี่เลย ค่ะ
ก็ต้องไปดูแลลูกค้าอีกคนนึงไอ้ลูกค้าคนนี้ที่ได้ของไปแล้วเนี่ย
มันสบโอกาสเห็นป้าแก้วเผลอก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลย
โดยที่ยังไม่ได้จ่ายตังค์ ถามป้าแก้วรู้สึกไงก็เสียใจนะ
แล้วป้าเองเนี่ยก็เอาละกันแบบนี้ไม่ติดใจเอาความอะไรหรอก
เพราะสินค้ามูลค่ามันไม่มากแต่เอาคลิปมาเปิดเผยกันแบบนี้
ก็อยากจะเตือนภัยสำหรับผู้ประกอบการคนอื่นนะครับ
ใครไปเจอกับชายคนดังกล่าวนี้เห็นท่าทางแบบนี้นี่ต้องระวังให้ดี
แต่ผมบอกป้าแก้วแบบนี้ละกันอย่านิ่งนอนใจเลย
ถ้าเห็นหลักฐานมันชัดเจนแบบนี้แล้วก็ไปแจ้งความเถอะครับ
เอาผิดนะคนทำผิดก็รับโทษกันไปตามระเบียบ
จะได้ไม่ก่อเหตุแบบนี้อีกนะคุณผู้ชม